คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเขากลัวว่าคดีจะไม่คืบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดวันแล้วแต่ตำรวจยังมืดแปดด้าน
ชายพิการคนนึงค่ะถูกฟันคือเป็นคนร้ายเนี่ยสวมไอ้โม่งมา
แล้วฟันฟาบเข้าไปที่กลางหน้าเขาบอกว่าตั้งแต่ปากจนถึงหู
จนถึงไทยทอยเลยนะคะแล้วคุณลุงคนนี้คือพิการขาสองข้างด้วย
ตอนนี้ตำรวจยังไม่รู้เลยว่าคนก่อเหตุเป็นใครยังไง
แม้จะมีตัวคู่กรณีที่อาจจะเข้าข่ายแต่สุดท้ายแรงจูงใจมันไม่พอค่ะ
ดูเรื่องนี้กันนะคะคือต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์จริงจริงก็ให้ดูแบบ
เซ็นเซอร์แล้วกันนะเพราะว่าบาดแผลมันน่ากลัวมาก ครับ
แผลเนี่ยลากยาวบนหน้าฝั่งซ้ายตั้งแต่มุมปากถึงใบหูเลยไปถึงไทยทอยอะค่ะ
นี่คือนายทงชัยทรัพย์เมฆหรือว่าลุงเต่าวัยห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
เต่าเนี่ยแกพิการขาขวาขาดแล้วก็ขาซ้ายลีบ
แกเป็นชาวตำบลโพทะเลที่จังหวัดพิจิตร
ช่วงค่ำวันที่สิบหกมิถุนายนแกนั่งดูทีวีอยู่
นี่นี่คือลุงเต่านี่ค่ะคือสิบหกมิถุนายนช่วงค่ำแกนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านแก
อยู่คนร้ายบุกเข้ามาสวมไอ้โม่งโผล่มาแต่ลูกตาเอามีดมาแล้วก็ฟันแกเลยค่ะ
เรื่องต้นญาติคิดว่าอาจจะเป็นคนรู้จักกันหรือเปล่า
เพราะก่อนก่อเหตุตะโกนเรียกชื่อลุงเต่าอยู่หน้าบ้านตั้งสามครั้งแน่
ลงพื้นที่ไปดูบ้านลุงเต่าหน่อยนะคะ
บ้านลุงเต่าเนี่ยปลูกอยู่ในสวนห่างจากถนนหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเป็นบ้านชั้นเดียวยกสูง
เต่าบอกว่าก็ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยก็ไปนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหกวันแล้วค่อยกลับมาที่บ้าน
คือตอนนี้ลุงเต๋านี่ค่ะสภาพหน้าก็คือต้องพันผ้าก๊อตทั้งแผลทั้งหน้าเลยนะคะ
เต่าเล่าให้ฟังบอกว่าผมอะไม่เคยไปมีเรื่องกับใครไม่เคยทะเลาะกับใครเลยนะ
แต่ถ้าถามว่าอะไรที่ดูแล้วมันน่าจะเข้าข่ายเข้าเขาที่สุดเนี่ย
คือพี่ชายของลุงเต่าที่ชื่อลุงรังเนี่ยเป็นชายสติไม่ดี
เคยไปทะเลาะกับชาวบ้านคนหนึ่งแล้วไปขโมยมีดเข้ามา แล้วมีเรื่องชกต่อยกัน ครับ
เต่าก็พยายามไปห้ามอะนะลุงเต่าก็เลยคุยกับชาวบ้านคนนั้นน่ะ
ทะเลาะกับพี่ชายเขาว่าเอ้ยคนดีเขาไม่ต่อยกับคนบ้าหรอก
เพราะว่าพี่ชายเขาเป็นบ้าลุงลุงเต่าพูดแบบนี้
กลายเป็นว่าเจ้าของเนี่ยเขาก็กลับมาเอามีดคืนไป
แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นแหละ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่า
อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะลุงเต่าแกขาขวาขาดขาซ้ายลีบนะคะ
รังไปมีเรื่องแล้วลุงรังไปต่อยกับกับเจ้าของมีดคนนั้น ครับ เราก็เลยไป
ว่าให้ว่า อ่าคนบ้าคนบ้าต่อยกัน ครับ อืม แล้วตอนนี้ลุงลุงลุงเต่ายังกังวลอยู่

ก็กลัวใช่ครับ อืมตอนนี้ยังเจ็บแผลเจ็บอะไรไหมฮะ
เจ็บครับเพราะน้องดามหมด ดามเด็กไปหมด
นี่ค่ะพูดยังพูดไม่ถนัดเลยนะครับเพราะว่าแผลยาวแล้วก็ลึกจริง
ได้คุยกับพี่สาวของลุงเต่านะคะ
อยู่ในบ้านด้วยนะตอนที่เกิดเหตุการณ์
บอกว่านี่มาดูนี่เลยตรงนี้ตรงนี้ชั้นสองตรงนี้แหละ

ตัวเธออยู่ในห้องครัวลุงเต่าดูทีวีอยู่
ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงคนตะโกนบอกลุงเตา
ลุงเตา ลุงเตาอยู่สามรอบค่ะอยู่ไหมเนี่ย
ได้ยินเสียงโวยวายลั่นเลยค่ะปรากฏว่าคนร้ายอะเดินถือมีด
หมวกโม่งเห็นแค่ลูกตาปรีเข้ามาแล้วฟันหน้าลุงเต่าจนเลือดอาบ

แล้วคนร้ายก็วิ่งลงจากบ้านขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปค่ะ
เธอได้สติเธอก็รีบตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยเหลือแล้วก็ไปแจ้งความ
แต่ตอนนี้สิบเอ็ดวันแล้วคดียังไม่คืบหน้าไปไหนเลย
เธอก็เลยกลัวค่ะว่าคนร้ายอาจจะกลับมาก่อเหตุอีกหรือเปล่า
กลัวเต็มที่เลยแบบว่ามันสุดขีดเนี่ยนะ เห็นตามตามันเห็นต้นหน้าเนี่ยสุดขีดเลย ความกลัวนะ ร้องสุดขีดเลย ทำไมตอนนี้ถึงอะไรมีเสียงก๊อกแก๊กกลางคืนนี่จะจะกลัวจะปิดบ้านกันไหมฮะ ปิดหมดเลยจ้ะใส่ก้อนปิดหมดเลย ก็อะไรก๊อกแก๊กเกิดระวังอะไร อยู่อย่างผวาด
เรายังได้คุยกับชาวบ้านคนที่มีปัญหากับลุงรังพี่ชายลุงเต่าด้วยนะคะ
ที่ว่าลุงรังไปขโมยมีดของชาวบ้านคนนี้มา
คือเราไม่ได้เจอตัวหรอกแต่ได้โทรศัพท์คุยกันเพราะเขาติดธุระอยู่พอดี
เขาบอกนะคะว่ามีเรื่องกันกับลุงรังพี่ชายลุงเต่าจริงนั่นแหละ
แต่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะถึงขั้นตีกันด้วย
ส่วนตัวลุงเต่าเองเนี่ยเขาไม่รู้จักเพราะฉะนั้นไม่มีแรงจูงใจในการก่อเหตุแน่นอน
เวลาเกิดเหตุเขาก็ไม่ได้เดินทางออกไปไหนด้วย
ก็นั่งอยู่หลังบ้านอะจะมีแค่ พอแม่มันโทรมาหาน้องกันนะมีแค่น้องออกไปแค่นั้นแหละแล้วก็มีอีกคนนึงออกกลับบ้านแค่นั้นเอง ก็นั่งกันอยู่หลัง
ครับ สิบสิบยี่สิบคนเหรอครับ อืม
ก็คือตัวพี่เองก็คือยืนยันยืนยันความบริสุทธิ์ตรงนี้เนอะ

ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะญาติลุงเต่าก็ไปสพโพทะเล
ขอให้ตำรวจเนี่ยเอามีดที่พี่ชายก็คือลุงรังเคยขโมยไปมาตรวจสอบหน่อย
แล้วก็อยากให้เร่งรัดคดีเพื่อจับคนร้ายมาลงโทษให้ได้ค่ะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
มีการเชิญตัวชาวบ้านคนที่เราได้คุยเมื่อสักครู่นี้

แต่ก็ปรากฏว่าแรงจูงใจเนี่ยมันมีน้ำหนักไม่พอที่จะก่อเหตุ
ตอนนี้ก็พยายามเชิญคนขี่มอเตอร์ไซค
ปรากฏตัวในกล้องวงจรปิดช่วงเวลาใกล้เคียงกับเวลาก่อเหตุ
คนนี้มาสอบปากคำแล้วเหมือนกันนะคะ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยค่ะ